มาตรวจสอบสถานการณ์น้ำกันในเขื่อนเจ้าพระยา นะคะ ซึ่งตอนนี้นี่ล่าสุด ดีครับ
ปริมาณน้ำในเขื่อนเนี่ยยังอยู่ในระดับที่วิกฤตอยู่นะคะ
ซึ่งก็เป็นขึ้นธงแดงอย่างต่อเนื่องมาติดต่อกัน เก้า วันแล้วค่ะครับ
โดยเมื่อตีหนึ่งที่ผ่านมานะคะเขื่อนเจ้าพระยาค่ะ
ได้แจ้งลดการระบายน้ำลงไปอยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะคะ
จากเมื่อวานค่ะระบายออกที่ สามพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
ก็ส่งผลให้พื้นที่ท้ายเขื่อนนะคะ เอ่อ ระดับน้ำเนี่ยลดลงเพียงเล็กน้อยเท่านั้น
ก็ยังคงเอ่อล้นสูงกว่าตลิ่งอยู่นะคะ คือถึงแม้ว่าจะมีการลดการระบายน้ำ
แต่น้ำมันก็ยังท่วมสูงอยู่ว่างั้นเถอะ ใช่ใช่แล้วค่ะ
โดยทางเขื่อนก็ยังคงขึ้นธงแดงไว้อยู่นะ เพื่อแจ้งเตือนสถานการณ์วิกฤตอย่างต่อเนื่อง ครับ
เป็นวันที่เก้าแล้วนะคะ ทั้งนี้นะการปรับลดระบายน้ำลงเนี่ย อืม
ก็เพื่อรักษาสมดุลของน้ำเหนือเขื่อนแล้วก็ท้ายเขื่อน
เพื่อที่จะรองรับปริมาณน้ำฝนที่จะลงมาเติมในช่วงวันอีกนะ วันสองวันนี้ คือ
ในช่วงนี้ทางอุตุเขาก็เตือนแล้วนะว่าอาจจะมีพายุฝนเข้ามาอีก
ใช่แล้วนะคะยังไงก็ระมัดระวังกันด้วยนะคะ
ทั้งนี้ผลของการชะลอน้ำเหนือเขื่อนเนี่ยเอาไว้ที่ปริมาณมากเนี่ย
อืม ได้ทำให้พื้นที่เขตสัพพยา นะถูกน้ำท่วมสูง อ่า
แล้วก็ล่าสุดเนี่ยมวลน้ำมหาศาลเลยในแม่น้ำเจ้าพระยา
ได้กัดเซาะถนนลาดยางในพื้นที่หมู่ สิบสอง นะตำบลตลุกอำเภอสัพพยาเนี่ย
ซึ่งเป็นถนนเขาเรียกว่า ถนนที่จะคัน ขนานกับคันคลองชัยนาทอยุธยาเนี่ย
ขาลงเนี่ยเป็นระยะทางกว่าสามสิบเมตรเลยนะ คือพอถนนมันขาด
มันก็เป็นจุดที่น้ำสามารถล้นทะลักมา
จริงพื้นที่ตรงนี้เขาใช้ถนนในการกั้นน้ำด้วย
ใช่ค่ะซึ่งถนนตรงนี้นะเป็นถนนสายที่มีความสำคัญนะคะ
เพราะว่าเป็นถนนที่ช่วยกั้นน้ำจากเจ้าพระยา
ไม่ให้ไหลล้นเข้ามาในเขตอำเภอเมือง
แต่ว่าล่าสุดนะคะแนวถนนก็ต้านทานแรงของน้ำไม่ไหวค่ะ
ได้ขาดลงค่ะคุณชนะทำให้มวลน้ำปริมาณมหาศาลเนี่ยทะลักเข้าสู่คลองมหาราชอย่างรวดเร็ว
แล้วก็มีแววค่ะว่าจะล้นข้ามคันคลองไปเข้าพื้นที่เกษตรนะคะ
ที่ ชาวเกษตรกรปลูก พืชปลูกผักไว้
แล้วตรงนั้นมันสำคัญตรงนี้ครับพี่ฝนครับขออนุญาตนิดเดียวนะ
ได้นิ่งนอนใจค่ะเพราะว่าทางเจ้าหน้าที่ได้เร่งซ่อมแซมแล้วก็ปักเสาเข็มแล้วนะคะ
เพื่อกั้นไม่ให้รอยรั่วขยายวงไปกว้างมากไปกว่านี้
คือเขาเร่งทำงานกันทั้งวันทั้งคืนแต่ก็ยังไม่สามารถอุดรูรั่วได้สำเร็จนะ
ก็ต้องใช้เวลานะคะ ซึ่งคิดว่าน่าจะใช้เวลาไม่ต่ำกว่า สอง วันในการแก้ไขซ่อมแซมในจุดนี้
ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ที่กำลังทำงานอย่างเหน็ดเหนื่อยอยู่ตอนนี้นะคะ
คือทางภาคกลางเนี่ยก็เป็นห่วงหลายจังหวัด ชัยนาธตอนนี้หนักเลยสิงห์บุรีก็มีบ้าง
อ่างทองก็ด้วยและจังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็เป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่อ่วมเลย
ส่วนทางภาคอีสานนี่ต้องให้กำลังใจเยอะกับทางอุบลราชธานี
ขอเป็นกำลังใจด้วยนะคะ พวกเราก็อ่ายินดีมีอะไรให้ช่วยก็ต้องบอกกันเนาะเดี๋ยว

ใช่แล้ว ให้อย่างเดียวเนี่ยไม่ได้ว่าทิ้งเลยนะ
เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีการรายงานสถานการณ์อย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ ค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าวประกัดกันให้สะบัดในทุกข่าว อารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์ และอย่าลืมนะครับ สามารถรับชมกันแบบ